ยังอยู่ที่เรื่องของวัคซีนแต่ว่าอันนี้ฉีดแล้วตายอีกแล้ว
ที่ชัยภูมิครับคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีท่านไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมา
ฉีดมาได้แค่วันเดียวครับท่านเกิดอาการผิดปกติ
ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะสุดท้ายท่านเสียชีวิตครับ
แพทย์บอกว่าท่านติดเชื้อรุนแรงแต่ครอบครัวคล่องใจ
ก่อนไปฉีดคุณยายแข็งแรงดีอะที่บ้านเลขที่ยี่สิบนะครับ
บ้านโคกสะอาดตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านช่วยกันจัดเตรียมงานศพนางจำปี
ปิ่นปั้นท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีฮะ นางนางกองอยู่สบายอายุหกสิบสามเป็นลูกสาวนะครับ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะลูกหลานก็ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบ
ให้คุณยายจำปีจนได้คิวฉีดวัคซีนแอสตราเซเนก้าเข็มที่สอง
ที่โรงเรียนนายังกลักพิทยาคมเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่เมื่อกลับถึงบ้านนะครับก็กลับมาได้เพียง สองสาม ชั่วโมง
อ้าว คุณยายจำปีคลื่นไส้อะแน่นหน้าอกอะนะฮะท้องเสียอย่างรุนแรงครับ
พอตกกลางดึกก็เริ่มหายใจเหนื่อยหอบลุกไม่ขึ้นแล้ว
ลูกหลานพาไปโรงพยาบาลทรัพย์ใหญ่
พอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็สแกนหัวใจนะครับ
พบว่าหัวใจเต้นผิดปกติแต่พบอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงด้วย
ซึ่งต่อมาต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยนะแล้วก็ปั๊มหัวใจ
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ แปด พฤศจิกายน
ได้รับแจ้งว่าคุณยายเสียชีวิตแล้ว
หลังการเสียชีวิตนะครับแพทย์ได้แจ้งกับครอบครัวบอกว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ญาติข้องใจ
เนื่องจากก่อนฉีดวัคซีนคุณยายมีสุขภาพแข็งแรงดี
ไม่มีโรคประจำตัวใดจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบให้แน่ชัดซินะว่ามันเป็นจากอะไรกันแน่
เพิ่งจะมีข่าวคนที่ฉีดแล้วดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้เดินได้
นะฮะอันนี้สลับมาเสียชีวิตอีกแล้ว
เจอบ่อยเหมือนกันนะฉีดแล้วตายเนี่ย